อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดกับเด็กนักเรียนชายครับ

แอบขึ้นไปบนดาดฟ้าของห้างสรรพสินค้า
ต้องการจะไปถ่ายรูปเซลฟี่ของตัวเอง

ตำรวจสภศรีราชาเข้าตรวจสอบเหตุการณ์คนตกจากที่สูงและได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสที่บริเวณชั้นสี่ของห้างแห่งหนึ่ง
พบร่างของเด็กนักเรียนชายอายุ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนชื่อดังในอำเภอศรีราชาครับ
ซึ่งอยู่ในชุดนักเรียนครับแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวสีดำคลุมทับนอนคว่ำหน้าอยู่ไม่ได้สติอยู่บนพื้นมีเลือดออกทางปากและจมูก
จึงรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำร่างส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาต่อไปนะครับ
จากการสอบถามเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากเลิกเรียนเนี่ยคนเจ็บและเพื่อนผู้หญิงอีกสามคนรวมเป็นสี่คนได้ชวนกันขึ้นไปเดินเล่นในห้างครับก่อนจะชวนกันไปถ่ายรูปบนดาดฟ้าของห้าง
เนื่องจากว่ามีเพื่อนที่เคยขึ้นไปถ่ายรูปวิว และมาเล่าให้ฟังต่อๆกันว่าวิวข้างบนเนี่ยมีความสวยงามมาก จึงแอบขึ้นไปทางประตูหนีไฟ โดยไม่มีเจ้าหน้าที่ของห้างเห็น และเพื่อนก็ปีนขึ้นไปถ่ายรูปกันบนขอบปูนที่กั้นระหว่างตัวดาดฟ้ากับหลังคานะครับ โดยที่ขอให้ผู้บาดเจ็บช่วยถ่ายเซลฟี่ให้จนเกิดเหยียบกระเบื้องแตก